คุณผู้ชมครับผู้หญิงคนนี้ไปซื้อไข่ปลาทะเล
ทำกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดปรากฏว่ายังไม่ทันได้ทอดหรอก
ตอนล้างฟองฟอดขนาดนี้เลยอะ ทุกคนคือเราซื้อไข่ปลามานะ
แล้วเราเอามาล้างน้ำทุกคนดูสิ ฟองมันเยอะมากจนเราไม่กล้ากิน
ใครพอรู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรหรือว่ามีความรู้อะไรอยากจะแนะนำช่วยบอกเราหน่อยนะ
สงสัยมากเลยขอบคุณล่วงหน้านะ
อ้าวคุณผู้ชมครับมันยังไงกันเลยเนี่ยฟองฟอดขนาดนี้

คือเอาไปลงในเน็ตนะครับมีคนเข้ามาบอกว่าอันนี้น่ะเหรอฟอร์มาลีนจ้ะ
ฟอร์มาลีนจ้ะ นะครับ คือ มันอยู่ในไข่ปลาได้ยังไงความรู้ อะไรอยาก จะแนะนำช่วยบอกเรา หน่อย
คือบางคนพ่อค้าแม่ค้าก็มาใส่ไว้ฆ่าเชื้อราฆ่าแบคทีเรีย
แล้วทำให้มันดูสดอยู่เสมอ
แต่ถ้ากินเข้าไปเยอะมันก่อให้เกิดอันตรายต่อร่างกายไง

บอกว่าเฮ้ยไม่ใช่ฟองล้างจานนั่นแหละคุณ
เพราะว่าฟองมันสลายตัวเร็วเหลือเกิน

เจ้าของคลิปก็เลยพิสูจน์ให้ดูเลยนะครับ
ลองทำฟองจากน้ำยาล้างจานมาเทียบ
ซึ่งเธอบอกว่าไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันจากฟองที่มันออกจากไข่ปลา
เอาซื้อมาถ้าจะกินก็ล้างหลายน้ำ
จนฟองหมดหน่อยก็แล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับ